พระเมรุมาตรในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิ
มีการจัดสร้างขึ้นอย่างปราณีตนะครับ มีรายละเอียดที่ค่อนข้างมาก เพื่อให้พระเมรุมาตรสง่างามสมพระเกียรติ โดยเฉพาะสิ่งประดับโดยรอบพระเมรุมาตรที่มีความสำคัญ ซึ่งแสดงถึงความเป็นทิพยสถาน

สมมุติเทพอวตารลงมาจากสวรรค์
ทำให้พื้นที่พระเมรุมาตรตั้งแต่ชั้นชาลาที่๑ถึง
มีความพิเศษและถูกตกแต่งด้วยงานประติมากรรมที่แตกต่างกันไป
แสดงถึงความเป็นทิพยสถาน
พระเมรุมาตรที่ถวายพระเพลิงอันหมายถึงของพระสุเมรุ
เพราะฉะนั้นการประดับตกแต่งก็หมายถึงเรื่องปฏิมากรรมต่างนั้น
ก็หมายถึงที่เกี่ยวกับเรื่องของสวรรค์
ทั้งสิ้นไม่ว่าเทพเทวดาที่เป็นประติมากรรมประดับแต่ละชั้นแต่ละชั้น
ก็หมายถึงเทพเทวดาที่ ที่ประทับอยู่ในแต่ละชั้นของของสวรรค์
รอบพระเมรุมาตรเต็มไปด้วยศิลปะชั้นสูงโดยเฉพาะงานประติมากรรม
ชั้นล่างสุดหรือลานอุตราวัดประกอบด้วยประติมากรรมสัตว์ประจำทิศทั้งสี่ทิศ
ศรีเฝ้าบันไดทั้งสี่ทิศ
และโดยรอบทั้งสี่ทิศยังมีเท้าจตุโลกบาลประจำอยู่
ประกอบด้วยเท้ากูเวรประจำทิศเหนือ
ท้าวทัตรรสประจำทิศตะวันออก
ท้าววิรุฬหกประจำทิศใต้
และท้าวิรูปักษ์ประจำทิศตะวันตก
สำหรับบนฐานภัยทีโดยรอบพระเมรุมาตร
ประดับตกแต่งด้วยเทวดาเชิญฉัดบางแทรก
และเทวดาเชิญพุ่ม ซึ่งความพิเศษของประติมากรรม

เป็นความร่วมสมัยในศิลปะรัชกาลที่เก้า

โดยเฉพาะเหล่าเทพและเทวดา
อกจากนี้ยังมีประติมากรรมครุฑยืน
ภาษณะของพระนารายขนาดข้างบันไดซ้ายขวา
ประจำทิศเหนือทิศตะวันออกและทิศใต้

ในลักษณะของการสักการะในหลวงรัชกาลที่เก้า
ส่วนทิศตะวันตกจะมีพระพิเนกและพระพินาย
ประดิษฐานไว้ที่หน้าบันไดนาคคอยเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสู่สวงสวรรค์
นับเป็นครั้งแรกที่มีการสร้างประติมากรรมเสาครุฑประดับโคมไฟ ซึ่งงานพระเมรุมาตรที่ผ่านมาเป็นเสาหงส์
ส่วนด้านบนครุฑประดับด้วยฉัดเพื่อให้สมพระเกียรติ
ส่วนรูปแบบราวบันไดพญานาคเกิดจากคติความเชื่อที่ว่านาคทำหน้าที่เป็นด่านแรกในการเฝ้ารักษาก่อนถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
ซึ่งเป็นสวรรค์ที่อยู่บนยอดเขาพระสุเมน ด้วยความยิ่งใหญ่การจัดสร้างบันไดพญานาคที่ผ่านมา
ยังไม่เคยปรากฏหลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่ามีบันไดพญานาคพระเมรุมาตรสมัยใดที่ยิ่งใหญ่เท่านี้
ประติมากรรมชิ้นสำคัญที่ได้รับการติดตั้งไว้บนพระจิตกาธานคือประติมากรรมสุนัขทรงเลี้ยงคุณทองแดงและประติมากรรมคุณโจโฉ
เนื่องจากเป็นสุนัขทรงเลี้ยงที่มีความผูกพันกับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เป็นการปั้นต้นแบบต้นแบบอย่างรูปสเก็ตขึ้นมาก่อนนะครั้งแรกเลยแล้วก็คิดไอเดียคิดความรู้สึกที่เรามีต่อคุณทองแดงอะ
คุณโจโฉเนี่ยแต่ผมดูแล้วรู้สึกจะเป็นพันธุ์บ็อกเซอร์
คือหน้าตาใหญ่ๆหน้าย่นๆอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เป็น character อีกอย่างหนึ่ง
ผมก็จะคิดว่าก็จะสร้างอันนั้นขึ้นมา
เมื่อผมดูจากรูปแบบแล้ว
มี character อะไรแปลกๆพิเศษนะนะ
พอแต่งตัวให้แกเข้าไปแล้วแกนั่ง
แล้วก็มีท่าเตะท่านิดหน่อยอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย

ที่ใช้สำหรับกั้นกำบังลมทั้งสี่ทิศ
ในส่วนของงานจิตรกรรมฉากบังเพลิง
ฉบับพระราชนิพลรัชกาลที่ หก จำนวน แปด ปาง
และนับเป็นครั้งแรกที่นำโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ยี่สิบสี่ โครงการ
ประกอบด้วย หมวดดิน น้ำ ลม ไฟ
มาประกอบที่ด้านล่างของฉากบังเพลิงทั้งสี่ทิศ
เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย
ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีที่ทรงครองราชย์
ส่วนด้านหลังของฉากบังเพลิงเป็นพระปรมาภิไธย พปร.
ประดับด้วยดอกไม้ทิพย์และดอกไม้มงคล
จากวางเพลิง ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
ซึ่งมีลักษณะ รูปแบบ ทั้งหมดนั้นเนี่ยมีทั้งหมดสี่ด้านนะครับ
แต่ละด้านนั้นมีสี่ชิ้นนะครับ มีมีสี่ชิ้น
แต่ละชิ้นนั้นแบ่งเป็นสอง สอง สองตอนด้านบนกับ ด้านล่าง

จะมีแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับ นารายอวตาร
ด้านล่างนั้นเนี่ยจะเป็นโครงการพระราชดำริ
ซึ่งจะอยู่ในหมวดดินน้ำลมไฟ

งานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

เกิดจากความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และความมุ่งมั่นของช่างประติมากรรมช่างศิลปกรรม

ที่ตั้งใจอย่างสุดความสามารถ
เพื่อให้สมพระเกียรติที่สุด